หลายที่ก็อากาศกำลังดีช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่ออีกหนึ่งภาค
ไปกันที่ภาคตะวันออกค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีครบเครื่องเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินและสถานที่เจ๋ง
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด
เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอกแม้ได้ยินคำขวัญอันช่างไพเราะแบบนี้แล้ว
ไม่ต้องเดาให้เสียเวลาค่ะว่าครั้งนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
ที่นี่จังหวัดระยองฮิ
ที่แรกที่จะพาไปเพลิดเพลินกันวันนี้ห่างจากตัวเมืองระยองไปทางทิศเหนือเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น
ก็จะได้ตื่นตาตื่นใจกับวัฒนธรรมไทยที่ยังเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี
ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน เป็นที่เก็บรักษาตัวหนังใหญ่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว
มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี มีลวดลายที่สวยงาม และถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองระยองเลยล่ะค่ะ
ปัจจุบันผู้เชิดหนังใหญ่วัดบ้านดอนก็จะเป็นเยาวชนบ้านดอนที่รักและสนใจศิลปะพื้นบ้านเก่าแก่
เข้ามาฝึกฝนการเชิดหนังใหญ่กับทางวัด ฝีมือในการเล่นก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เรียกได้ว่าสวยงามไม่แพ้ผู้เชิดมืออาชีพเลยทีเดียวเชียวแหละ
มาระยองต้องอิ่มท้องเพราะเมืองระยองมีแต่ของอร่อย
พามาอิ่มกับผลไม้รสล้ำ

เหล่านักชิมที่ชอบลิ้มลองผลไม้
จะได้บันเทิงเริงใจดีต่อพุงดีต่อไส้
ไปกับผลไม้ฤดูร้อนหลากหลายชนิด
และก็ไม่ได้มาซื้อไปทานกันแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ
เรียกได้ว่าแหม่มาทั้งทีก็ต้องบุกตะลุยไปให้ถึงสวนกันเลย

ลูกไหนก็ดูน่ากินไปซะหมดเลยอะ

นึกถึงความกรอบนุ่มละมุนลิ้นแล้ว

หวานเจี๊ยบแน่

อีกหนึ่งผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่

หวาน
มาดูวิธีการเก็บมังคุดของเขากันค่ะ

พุงหนานี้รออยู่
แค่เห็นก็เปรี้ยวปากเปรี้ยวใจ
อยากจะกินมันทั้งสวนเลยค่ะ

ถ้ายังไม่สาแก่ใจ

หรือจะเป็นของฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้เลยค่ะ
ตะลุยบุกสวนผลไม้กันจนสาแก่ใจไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางไปกันต่อที่อำเภอแกลง
อีกหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
นั่นก็คือปากน้ำประแส
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งป่าไม้ต้นน้ำลำทาน
จนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่
และพลาดไม่ได้กับการล่องเรือชมธรรมชาติ
สัมผัสวิถีชีวิตสองฝั่งแม่น้ำ
สูตรความสดชื่นจากพื้นป่าชายเลน
อันแสนจะอุดมสมบูรณ์ที่ยึดตัวเกาะกันแน่นป้องกันชายฝั่ง
และเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำนานาชนิด
ดูสิคะนี่เรือก็ล่องผ่านสายน้ำกระเด็นเป็นละออง
แค่เห็นแบบนี้โอ๊ยสดชื่นน่ะ
ก็ต้องไปลองสัมผัสด้วยตัวเองกันเลยค่ะ
รับรองว่าจะได้อินกับธรรมชาติแบบสุด

และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมีชื่อเสียงอันดับต้นของเมืองระยอง

ทุ่งโปร่งท้องแห่งนี้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติของป่าชายเลนที่งดงาม
นักท่องเที่ยวต่างพากันเดินทางมายนโฉม

ฮิปฮิปเก๋ๆกันอย่างไม่ขาดสาย
คุณได้ภาพสวยแบบประทับใจกลับไปแน่